เขาบอกว่าคนจะรักกันดูกันง่าย
ตอนเจ็บตอนป่วยดูแลกันหรือเปล่า
เรื่องราวชีวิตของคุณอิ๋งอิ๋งสิทธินี

คุณอิ๋งอิ๋งคุณอิ๋งอ้อยเป็นพี่น้องกัน

ทุกวันนี้จริงคุณอิ๋งอิ๋งก็ยังทำหน้าที่พิธีกรอยู่

แต่ทีนี้เธอเล่าเรื่องราวความรักที่มันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน

อันนี้ประวัติของเธอนะคุณอิงอิงทำงานพิธีกร
โด่งดังมาตั้งยี่สิบกว่าปีก่อนแล้วนะฮะ

คุณอิ๋งอิ๋งโพสต์ระบายความชอกช้ำใจ
โพสต์รูปดอกบัวบอกว่าครั้งหนึ่งที่ลูกผู้หญิงไม่อยากเจอ
มาเป็นรูปดอกไม้สีม่วงหน้าออฟฟิศพร้อมกับแคปชั่น
เหตุผลที่เธอนอกใจมาจากความมักมากในตัณหาราคะ
เรื่องร้อนแรงทวีคูณขึ้นอีกเมื่อคุณอิ๋งอิ๋งโพสต์รูปกับสามี
แล้วเขียนข้อความว่าแทบไม่น่าเชื่อ
เขากับหมอนวดทำลายชีวิตเราพังพินาศ
พีคไปกว่านั้นอีกถัดมาอีกหนึ่งวันนะฮะคุณอุ๋ง
ขออภัยคุณอิ๋งอิ๋งอัดคลิปเผารูปทิ้ง
อันนี้ตอนที่บอกว่าแทบไม่น่าเชื่อ
เขากับหมอนวดทำลายชีวิตเราพังพินาศเนี่ยนะครับ
ส่วนอีกรูปหนึ่งโพสต์ในวันถัดมา
เผารูปทิ้งครับและพรั่งพลูความขม
ขื่นที่กัดกินใจพอกับเพลิงแค้นที่ลุกโชนแบบนี้เลย

สรุปคือคุณอิ๋งอิ๋งกับสามีอยู่กินกันมาสิบห้าปี
จนตอนนี้เธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

มะเร็งลามไปปอดต่อมน้ำเหลือง

ซ้ำยังต้องมาช้ำใจระหว่างที่ตัวเธอเองนอนป่วยอยู่นั้น

ถามสามีของเธอบอกว่าที่รักที่รักกินข้าวหรือยังทั้ง
ทั้งที่คุณอิ๋งอิ๋งเป็นภรรยา
นี่แหละฮะความช้ำใจอย่างที่บอกไปว่า
เวลาเราเจ็บเราป่วยนะคนที่ดูแลคือคนที่รัก
ส่วนคนที่ทิ้งเราไปเขาไม่รักเรา
ไปกว่าเก่าเพราะว่าโพสต์ถัดมาของคุณอิงอิ๋งบอกว่า
คนรักใหม่ของสามีเธอเป็นหมอนวด
เธอเขียนไว้แบบนี้ขอโทษนะคุณผู้ชม
เป็นหมอนวดกระปูบำบัดให้ผู้ชาย
ซึ่งในโพสต์ล่าสุดนะฮะก็คือเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา
คุณอิ๋งอิ๋งบอกว่าได้อ่านทุกข้อความคอมเมนต์

เมื่อสองเดือนก่อนเธอหยุดหายใจระหว่างให้คีโมไปแล้ว
แต่หมอพาเธอกลับมาและเธอมาพบกับความจริง
เรารับเขาไม่ได้เขาได้ทั้งผู้ชาย
ได้ทั้งผู้หญิงจริงเหรอเนี่ย

และที่สำคัญนะเราต้องถามก่อนเลยสุขภาพ

บอกว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นักนะฮะ
ขณะที่น้องสาวก็คือคุณอิงอ้อยนะฮะ
คุณหญิงอ้อยทำธุระอยู่ที่สถานีตำรวจนะครับไม่สะดวกให้ข้อมูล
อย่างไรก็ตามเราก็ได้คุยกับเพื่อนสนิทก็คือคุณโก้ธีรศักดิ์
คุณโก้เปิดเผยทางโทรศัพท์บอกว่าได้คุยกับพี่อิงอิ๋งแล้ว
พี่อิงอิ๋งก็ขอบคุณทุกกำลังใจแต่ยังไม่พร้อมออกสื่อจริง
ก็ถามว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่โพสต์หรือเปล่านะฮะ
คุณโก้ธีรศักดิ์คุณโก้นะฮะ
บอกสั้นว่าเป็นไปตามนั้นนะ

คงเป็นไปตาม เรื่องราวที่โพสต์อยู่ใน Facebook นะครับ
อยากให้พี่อิงอิงมาตอบเองในวันที่พร้อมละกันเนาะ
แต่ตอนนี้ก็คือแบบเราก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ
ห่วงเวลาคุยกันเราก็ยังแบบอยากจะแบบ พี่อิงอิงอยากทานอะไรไหม
เดี๋ยวส่งไปให้ทานหรืออะไรเงี้ยก็

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อิงอิงด้วย
เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะคุณอิ๋งอิ๋งก็หายหน้าหายตาไปนานนะคะ
แล้วก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับเรื่องราวมรสุมชีวิตอย่างที่เราท่านได้ทราบกันนี่แหละค่ะ